ส่วนช่วงนี้จะไปติดตามบรรยากาศของนักฟุตซอลสโมสรชลบุรีบลูเวฟนะครับ

ซึ่งก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษด้วย
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
แม้ต้องดวลตัวต่อตัวกับก้องเกริกฤทธิ์ทวีการซุปตาแห่งวงการฟุตบอล
อาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางก็ยังสามารถผ่านด่านนี้ไปได้
เพราะโลกของฟุตซอลนักเตะสังกัดสโมสรชลบุรีบลูเวฟคนนี้
คือดาวยิงตัวฉกาจเจ้าของรางวัลดาวซัลโวรายการฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียปีล่าสุด
ที่ยากจะมีใครในภูมิภาคนี้มาเทียบได้
อีกหนึ่งฉากสำคัญคือการรวมขุนพลฉลามชนโต๊ะเล็ก
ซึ่งก่อนการถ่ายทำบรรดานักเตะผ่านการแต่งหน้าทำผมเสริมหล่อแบบจัดเต็ม
ใจความของสปอร์ตโฆษณาต้องการสื่อสารถึงแฟนกีฬาชาวไทยว่า
ชลบุรีบลูเวฟสโมสรตัวแทนประเทศไทย
พร้อมลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียครั้งที่ เจ็ด
ไอ้ตรงเรื่องทำหน้าทำตาก็ก็พอพอมีประสบการณ์มานิดนึงครับ
แต่ครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงครับ
เพราะว่าได้ได้เจอกับกล้องเกิกฤทธิ์ด้วยแล้วก็ได้เจอกับพี่ๆหลายๆคน
เพราะว่ามันเป็น ประเภทกีฬาครับก็น่าจะเราน่าจะพอเข้าใจแล้วก็พอผ่านไปได้ครับ
เป็นตัวแทนจากประเทศไทยก็ขอให้แฟนบอลที่ชอบฟุตบอลหรือแฟนบอลฟุตซอลเข้ามาติดตาม

นำมาประกอบกับเทคโนโลยี Immersive
เพิ่มอรรถรสในการรับชมศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตลอดการแข่งขัน
จากบางกอกอารีน่าย่านหนองจอก
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้

แฟนกีฬารอชมรอแชร์จากทุกช่องทางสื่อสารของไทยรัฐทีวี
พร้อมกันวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน